คนก็เริ่มแตกตื่นกันคนในวงการดาราก็ดี
อีกหนึ่งกลุ่มที่แตกตื่นกันคือกลุ่มวงการมวย

น่าจะมาจากการเป็นพิธีกรการแข่งขันชกมวยรายการหนึ่ง

เพราะว่าในวงการมวยตรงนี้มีคนติดเนี่ย
เอาตัวเลขนะคะสามสิบสองรายแล้วจากเวทีมวย

คุณแมททิวเนี่ยออกมาเปิดเผยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวใช่ไหมคะ สิบสอง มีนาคมว่าเขาติด
แล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าน่าจะติดจากการเป็นพิธีกร
ทีนี้พอไปตรวจสอบดูเขาบอกว่ามีเซียนมวยหลายคนออกมาเปิดเผยเหมือนกันค่ะ
ว่าเขาได้รับเชื้อไวรัสโคโรนา ปี สองพันสิบเก้า หรือว่าสายพันธุ์ใหม่เนี้ยจนล้มป่วยเหมือนกัน
การแข่งขันนี้เนี่ยจัดขึ้นในวันที่ หก มีนาคมนะคะ
ซึ่งถ้าไล่ดูระยะเวลาเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์นิดๆพอดีเลย
บ่ายวันนี้มีการยืนยันตัวเลขคนในวงการมวยที่ป่วยโควิด สิบเก้า แน่นอนแล้วนะคะ
รวมคือสามสิบสองคนค่ะ
รายชื่อที่ถูกเปิดเผยล่าสุดคือพลตรีราชิตอรุณรังศรีเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก
ในฐานะนายสนามมวยลุมพินีนะคะ
ที่เขาเข้าไปนั่งร่วมชมการแข่งขันศึกรีโวมวยไทยครั้งที่ สิบสาม ในวันที่ หก มีนาคมนั่นแหละ
ส่วนอีกคนนึงที่มีรายชื่อออกมา
หลายคนมีการทำแผนผังออกมานั่งอยู่อัธจันทร์ฝั่งข้างเนี่ยค่ะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนั่นไง
ก็คือไปร่วมงานด้วยแล้วก็ขึ้นมอบรางวัลให้นักมวยที่ชนะเลิศ
ถ่ายภาพคู่กับเซียนมวยสองคนที่ออกมาเปิดเผยว่าป่วยเป็นโควิด
ก็คือคุณชูทางด่วนและคุณเอกปัตตานีค่ะ

ไม่มีเชื้อแต่ก็ต้องกักตัวอยู่บ้านตามมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
มีข้อสังเกตจากโลกโซเชียลมานะคะว่า
เซียนมวยที่ชื่อปาติ่งเฟอร์นิเจอร์
เข้าเวทีลุมพินีวันที่ หก มีนาคม
ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่คุณแมททิวดีนไปเป็นพิธีกร
ถูกตรวจพบเชื้อโควิดเชื้อโคโรนาเนี่ยนะคะสิบมีนาคม

เพราะว่าลูกชายปาติ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากอิตาลี
แต่ว่าลูกชายยังไม่ได้แสดงอาการ
เลยยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะมาจากป่าติ่งไหม
คือจริงแล้วเนี่ยการหาต้นต่อไม่ได้เป็นการล่าแม่มดนะคะ
แต่ว่ามันเพื่อเป็นการตามติดสายต่อไปว่า
เขามาจากไหนและจะแพร่ไปที่ไหนได้บ้าง
เพื่อจะได้ควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีขึ้น ใช่ครับ